ใครไม่ทันตัวเลขมาที่นี่เลยนะคะ
เพราะว่ามีคนบันเทิงทั้งเจ้าเก่าเจ้าใหม่
อวดเลขกันแบบคนแรกเลยแม่ดิฉันเอง
แม่ดิฉันเยอะมากแม่สุนารีราชศรีมาคุณผู้ชม
จริงงวดนี้ซื้อไปหน่อเท่าไหร่รู้ไหมเชอรี่
พันกว่าใบเพราะอะไรรู้ไหมคะ ฝันว่ามีช้างมาขี้ในบ้านเออขออนุญาตใช้คำตามที่แม่สู่พูดนะคะ
โอ้โหใครเขาจะฝันกันแบบนี้ค่ะแถมแม่สู่เองยังบอกเลยนะคะว่า
เลขที่ฉันชอบหนึ่งสี่ค่ะนี่
ต่อด้วยแม่น้ำสองนะคะพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะเขาไปเสี่ยงเซียมซีที่วัดหัวลำโพงค่ะ
ก็เอาเลขที่ได้มาฝากกันเลขเบิ้ลจ้า ไม่ใช่เบิ้ลปทุมราชนะคะ
หนึ่งหนึ่งนี่นะคะมาอีกแล้วค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ
ยังโพสต์ไว้อีกภาพสมัยหนุ่มค่ะตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นู้นนะคะ
แถมยังบอกด้วยนะคะว่าเกิดมาเนี่ยไม่เคยทำอะไรกับใบหน้าเลย
ทักว่าไปร้อยไหมเสริมจมูกมาหรือเปล่าพี่มนต์สิทธิ์บอกเลยนะคะว่าไม่รู้จักจริง
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะพี่เนี่ยบุรีไม่สูบเหล้าไม่กินแต่ลอตเตอรี่พี่แน่นเนาะ แน่นอน
ให้เลขตามพศเกิดว่าสั้นนี่นะคะสองห้าสามเจ็ดนะคะอีกหนึ่งท่านละกัน
แม่นกน้อยอุไรพรค่ะกับรถตู้คู่ใจสีขาวคันนี้ค่ะ
ป้ายทะเบียนชี้เลยค่ะนอนอเบิงเอาเดอร์นะคะนคแปดเก้าสามห้าอุดรธานีนะคะ
เป็นรถตู้ประจำตัวของแม่นกน้อยเนี่ยแหละค่ะใช้ออกงานไปนู่นมานี่นะคะ
เรียกได้ว่าไม่รู้ว่าเป็นการกวักตัวเลขให้โชคแฟนแฟนหรือเปล่าเนาะ
ต่อกันเลยที่คุณพีเสดิร์ดนะคะก็มีโอกาสเข้ามากรุงเทพคุณค่ะ
เขาก็เดินทางไปอุดหนุนคุณพ่อค้าแม่ขายนะคะดอกไม้ที่ปากคลองตลาด
พร้อมกับโพสต์ให้กำลังใจกันด้วยแต่ว่าในโพสต์เนี่ยคุณขา
เราไปเจอกับภาพภาพหนึ่งเป็นทะเบียนรถขนของด้านหลังเห็นอะไรไหมคะ
ไม่ใช่รถของพี่พีนะคะแต่ว่าพี่แกเนี่ยด้านบังเอิญไปยืนถ่ายรูปตรงนั้นพอดิบพอดี
เลขเบิ้ลมาอีกแล้วจ้า สุดยอดไปเลยอะ มีอีกไหมอะเรือน
เนื่องกันไปเลยละกันนี่กับแก๊งสามยอดกุมารขอมาแจกโชคแจกลาภพี่
สักหน่อยเมื่อวานเนี้ยเขาไปทำบุญกันที่วัดก็
เขย่าไปเล่นไปพอก้านไม้ตกลงมาเอ้าเฮกันยกใหญ่เลยค่ะ
ได้เลขอะไรบ้างบอกพี่หน่อยจ้า
ว้าวเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมก็ตามนั้นเลยนะคะตามตัวเลขที่เห็น
แต่ว่าตอนนี้ดิฉันก็จะโทรก็ไม่ทันนะจะฝากซื้อลอตเตอรี่หน่อยไม่เป็นไร
ติดตามรายงานสดถ่ายทอดสดนะคะกับไทยรัฐทีวีรับรองทุกคนรวย